อันนี้ค่ะที่นครศรีธรรมราชค่ะเพื่อนบ้านกันแท้นะคะ
บุกเข้าไปบ้านหญิงสาวคนนึงจะพยายามข่มขืนเขา
เธอก็ร้องขอความช่วยเหลือนี่ยังดีนะคะที่คนแถวนั้นได้ยิน
ก็พยายามจะบุกเข้าไปช่วยพอบุกเข้าไปช่วยปุ๊บ
ผู้ชายที่ไปก่อเหตุบอกว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
แต่เขาไม่เชื่อหรอกเพราะว่าผู้หญิงเขาก็ร้องขอความช่วยเหลืออยู่
ก็เลยช่วยพยายามจับตัวไอ้คนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้
พอจับได้เนี่ยนะคุณผู้ชมผู้หญิงผู้เสียหายที่กำลังจะโดนข่มขืนอยู่แล้วอะ
ถีบเลยนะคือทนไม่ไหวถีบเข้าไปเลยนะคะ
มึงถือมีดแต่กันกูจับมีดมึงเอง
มีอาชีพเป็นช่างเชื่อมอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ถูกจับได้เอามือไพร่หลังแบบนี้

พยายามไปข่มขืนเพื่อนบ้านนะคะเมื่อเช้านะคะ
บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับผู้เสียหาย
เขาหน้าตาตื่นตกใจร่างกายก็มี บาดแผลมีรอย ปูดบวมมีรอย ถลอก เต็มตัว เลย คือ อยู่ศาลาหนูก่อนซึ่งพอน้องเขาเข้าห้องน้ำ ปั๊บ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุค่ะเป็นบ้านแฝดสองชั้น
กระจกบันเกล็ดชั้นล่างด้านหลังที่อยู่ติดกับประตูหลังถูกลื้อออกไป
ประตูหลังเปิดอยู่นะคะครับส่วนชั้นสองของบ้านมีร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ผู้เสียหายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็คือเพิ่งตื่นนอน
เดินลงมาจากห้องนอนชั้นบนมาเข้าห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างของบ้าน
แล้วก็เดินกลับขึ้นไปชั้นสองจะไปนอนต่อ
คนร้ายแอบเข้าไปในบ้านก่อนหน้านี้แล้วค่ะเอามีดจี้เลย
บังคับเธอว่าอย่าขัดขืนนะ พยายามจะลวนลามเธอนะคะ
ตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ซักถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายยุทธนาผู้ต้องหาอ้างต่างนานาคุณผู้ชม
อ้างว่าเมียติดงานอยู่ที่ร้านที่ทำงานอยู่อีกตำบล
ก็เลยต้องแอบเข้ามาในบ้านของผู้เสียหาย
ไม่ได้จะไปข่มขืนอะไรหรอกนะจะไปขอใช้โทรศัพท์
ผู้เสียหายเขาเลยเหลืออดไงคะไอ้จังหวะที่ไปถีบเนี่ยเพราะว่าผู้ต้องหาปฏิเสธ

แต่คุณเอามีดไปไปจี้เขาไปลวนลามเขาจะข่มขืนเขา

ผู้เสียหายบอกว่าเธอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ประมาณสักสามเดือน

แล้วนายยุทธนาผู้ก่อเหตุบ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเลย อ่า

นายยุทธนาเนี่ยเมียก็อยู่ด้วยกันที่บ้านนั่นแหละ
แต่ก็ไปรับจ้างทำงานต่างตำบล

ทักทายกันตามภาษาเพื่อนบ้าน
ภรรยาของนายยุทธนาผู้ก่อเหตุ
เคยเอากับข้าวมาให้ผู้เสียหายกินด้วย

ฉันก็เคยเอากับข้าวไปให้บ้านเขาเป็นเพื่อนบ้าน
เอากับข้าวแลกเปลี่ยนกันคุยกันอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไม่คาดคิดว่าโอ้โหเพื่อนบ้านที่เราไว้ใจ

อาศัยจังหวะที่เมียตัวเองไม่อยู่
แอบเข้ามาเอามีดมาจี้แล้วก็พยายามจะข่มขืน
อย่าร้องแล้วแต่แกถือมีดมากันซึ่งเราวันร้องเราคือเราไม่
ก็เลยลองบอกว่าขึ้นมาช่วยขึ้นมาข้างบนที่ข้างบนที่
แกเริ่มกลัวแล้วแกก็เริ่มยอมแกว่าอย่าลงอย่าเสียงดังแบบนั้นเลย ใช้เวลาที่ว่ามัดน้องอยู่
ผมเรียกแล้วแล้วตอนถึงตอนนี้

ไม่แต่มันมันต้องดังต้องก็มันต้องดังมันต้องดัง

นายธรรมรงอายุสามสิบห้าปี
เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็เป็นทนายความด้วยนะคะ
ไปช่วยจับตัวนายยุทธนาผู้ก่อเหตุ

ตัวนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเนี่ยหัวหมอมาก

จังหวะนั้นตัวผู้เสียหายก็เลยหนีออกมาได้

ช่วยกันอีกแรงหนึ่งช่วยกันล้อมจับผู้ต้องหาสุดท้าย
ช่วยกันจับเอาไว้ได้ ผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นมาทำไมเรื่องผัวเมียถ้าขึ้นมาเขาจะแทงอย่างเงี้ยนะครับก็เลยน้องเห็นก็จังหวะนั้นก็เห็นน้องผู้หญิงก็ออกมาได้ออกมาได้ก็ให้
ออกมาทางประตูข้างหน้านะครับ ส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งออกทางประตูหลังแล้วก็ช่วยกันจับไว้ได้นะครับ คุณผู้ชมคะ

อยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

บ้านของผู้เสียหายและบ้านของผู้ก่อเหตุ

ตัวนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจอยู่แล้วค่ะ

แจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

บ้านผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุคือใกล้กันอะ

ผู้ต้องหายังให้การภาคเศษ

แต่ไม่ได้ไปลวนลามไม่ได้ตั้งใจจะไปข่มขืน

ในเบื้องต้นเดี๋ยวขยายผลเพิ่ม โอ้ไม่น่าเชื่อนะ แม่ภัยใกล้ตัวจริง